ตลอด สาม วันเทศกาลสงกรานครับหลายพื้นที่ทั่วไทย
คงต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนสุดสุดฝนที่ตกลงมาสร้างความเสียหายหลาย
พื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เราเห็นภาพน้ำท่วมลูกเห็บตกนะครับฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่แน่นอนครับ
สถานการณ์นี้ยังคงต้องเตรียมรับมือต่อไป

ช่วงที่อากาศร้อนสุดๆเนี่ยนะครับมีสามปัจจัยด้วยกันที่ทำให้อากาศนั้นร้อนมากในระยะนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชื้นที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาตั้งฉากในเมืองของเรา
ตอนนี้อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ก็อาจจะทำให้แสงของดวงอาทิตย์พลังงานความร้อนส่งผ่านมาอย่างเต็มที่
จึงทำให้อุณหภูมิความร้อนหรือว่าความรู้สึกร้อนนั้นมากกว่าปกติ
ช่วงเย็นอุณหภูมิอาจจะอยู่ สามสิบ ต้นๆ
แต่ว่าความรู้สึกร้อนนั้นที่มีอุณหภูมิที่มีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้อง
จะทำให้อุณหภูมินั้นพุ่งไปอยู่เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียต
อกจากนี้ยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ปัจจัยที่จับตามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้ว

ก็มาเจอกับความร้อนที่สะสมอยู่ก่อนหน้านั้น
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างครับได้รับผลกระทบเยอะหน่อย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
เส้นนี้เป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้ก็พบว่า
หลังจากที่มีลมเย็นแผ่มานะครับฝนก็จางหายไป

จุดที่ต้องระวังหลังจากนี้เป็นต้นไปคือแนวตรงกลางนี้นะครับ
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

เป็นแนวที่มีกระแสลมปะทะกันพอดีนะครับ
จะเป็นแนวที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ามากที่สุดนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่สิบแปดนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยถอยหลังกลับนะครับ
กลับไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเหมือนเดิม
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตลอดทั้งสัปดาห์
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือเรื่องของ
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าในช่วงวันสองวันนี้
เฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศนะครับมีอะไรกันบ้าง
เหนือครับจังหวัดเชียงใหม่แพร่พิจิตรเชียงรายน่านสุโขทัย
ลำพูนอุตรดิตถ์กำแพงเพชรลำปางพิษณุโลกตากพะเยาแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ส่วนอีสานนะครับหลายจุดยังคงต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
เกือบทั้งภาคเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับดังนั้นใครอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นอกจากในช่วงสองสามวันนี้แล้วยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
กลางครับนครสวรรค์ชัยนาฏลบบุรีสิงห์บุรีสละบุรีอ่างทอง
พระนครศรีอายุทยาอุทัยธานีกรุงเทพมหานครครับ
ใครที่จะเดินทางกลับกรุงเทพติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อ
เรื่องภาคตะวันออกก็ทั้งภาคนะครับ
ตะวันออกนอกจากต้องระวังเรื่องของฝนแล้ว
ต้องระวังเรื่องของใครที่จะไปเล่นน้ำเนี่ยนะครับ
ฝนที่ตกลงมาทำให้สันทรายใต้ทะเลนั้นมีลักษณะเป็นคลื่นนะครับ
ทำให้มีโอกาสเกิดเรื่องของคลื่นดูดได้มากกว่าช่วงเวลาปกติ
นี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันกับสำหรับสภาพอากาศ
ที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ